ไปดูฤทธิ์น้ำท่อมกันหน่อยดีไหมคะวัยรุ่นสองคนอะ
ชวนเพื่อนมาไปดื่มน้ำท่อมกันบ้านเราดีกว่า
นั่งดื่มน้ำท่อมจนเมาสักพักเอ๊ะพ่อเลี้ยงกลับมาบ้านโวยวาย
สุดท้ายทะเลาะกันเพราะโดนพ่อเลี้ยงด่าเรื่องดื่มน้ำท่อมอ่า
รุมทำร้ายพ่อเลี้ยงน่วมเลยนะคะน่วมไม่พอ
แม่แท้ของตัวเองเข้ามาห้ามไอ้ตัวเพื่อนเนี่ย
ไม่รู้เมาหรืออะไรเมาหมัดหรือเมาอะไรต่อยหน้าแม่เข้าไป
แล้วถือมีดจะไปแทงโอ้โหนัวหมดไปเลยค่ะ
ใจเย็น
พี่มาอยู่นี่เลยเดี๋ยวมีเรื่องกัน ตีกันเองไม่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
พ่อเลี้ยงคือนายสุรศักดิ์กลับมาก็ทะเลาะกันเรื่องดื่มน้ำท่อม
ก็รุมทำร้ายพ่อเลี้ยงร่วมกับเพื่อนนี่แหละ
เสร็จแล้วพลเมืองดีก็เลยพาพ่อเลี้ยงไปส่งโรงพยาบาล
ที่เห็นพันหัวนั้นโดนมีดฟันนะคะ
โดนฟันที่หัวกับที่หูจนได้รับบาดเจ็บ
แม่แบงค์จังหวะชุลมุนแม่แบงค์มาห้าม
ตัววีรพัฒน์ก็ไม่รู้หน้ามืดตามัวหรือยังไง
ต่อยเข้าไปเข้าหน้าแม่แบงค์เลย
แล้วแม่แบงค์บอกนอกจากต่อยแล้วหยิบมีดจะมาแทงแม่ด้วย

วีรพัฒน์คือตัวเสื้อลายที่ต่อยหน้าแม่เพื่อนนะ
วิรพัฒน์บอกว่าไม่ก็คือนั่งกินน้ำท่อมอยู่ที่บ้านใช่ป่ะพี่
ก็ได้ยินเสียงโวยวายไงแล้วพ่อเลี้ยงของแบงค์ก็พังประตูเข้ามา
แล้วถามบอกมึงเก๋าเหรอแล้วก็โวยวาย

พ่อเลี้ยงเอาปืนหน้าไม้หันมาใส่ผมกับแบงค์

แม่เข้ามาห้ามแม่เลยโดนลูกหลง

อ๋อ เขาไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้จนเพื่อนคนนี้ก้าวเข้ามาในชีวิตสองสามวันเอง แม่ก็ไม่ได้โทษเพื่อนนะ อืม เขามีสารเสพติดหรือ
แล้วเพื่อนเราทำไมเขาถึง เพื่อนเขามาจากไหนแม่ก็ไม่รู้เขาไม่รู้จักเลยคุณแม่เข้าไปกอดแบงค์แล้วก็คือแยกอะคือแม่ก็แยกแฟนกับอ่าแต่ว่า ไอ้เพื่อนแบงค์อะก็ต่อยแฟนแม่ไม่
เลิก แล้วก็ลงไปพาเขาตกน้ำตกท่าไอ้แบงก์ก็ลุมพ่อเลี้ยงอะ คือช่วยเพื่อนก็ตามที่พี่เห็นนะช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน
ใช่ช่วยเพื่อน
ส่วนแม่ก็คือให้โดนเพื่อนแบงค์ต่อยอย่างเดียว
แล้วก็ฟักมีดจะแทงแต่แบงค์มาดึงมีด แต่แม่บอกว่าที่บอกจะเอาปืนหน้าไม้มายิงไม่จริงนะมันมีแต่ด้าม
แบงค์ก็บอกว่าก็เคารพพ่อเลี้ยงนะแต่ต่อไปเนี้ยคงไม่คุยแล้ว
จะคุยกับแม่คนเดียวเบื้องต้นสองคนโดนข้อหาเมาสุราอารวาสโวยวาย

ครับแล้วพ่อก็เห็นว่ายังนอนอยู่โรงพยาบาลด้วยนะฮะ